รวมเป็นเงินเกือบสองล้านบาทโอ้โห
โอนไปเยอะมากเลยนะคะสรุป

สรุปสุดท้ายนะคะโทรบอกไปขอคืน

สืบไปสืบมามีสามีแล้วด้วย
เอาไปดูผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนค่ะ
หนูขอโทษ หนูจะไม่รบกวนแล้ว หนูจะส่งคืนให้ ช่วยหนูด้วยนะคะ

หนูจะรับใช้หนี้เอง

นะคะ หนูใช้หนี้เอง แต่เอาหกหมื่นก็ได้ค่ะ
หนูจะหมุนของหนูก่อน ช่วยหนูนะคะ
บอกใคร บอกคนที่คุยด้วยในติ๊ก
อันนี้ส่งมาให้ผู้ชายคนนั้นเหรอ ใช่ใช่ เราอ้อน
น่าดูนะคะเสียงแบบนี้นี่นะมีสิบให้สิบมีร้อยให้ร้อย

อันนี้เป็นคำอ้อนนะคะเป็นคลิปลักษณะคุยกันแล้วเขาก็อ้อน
อ้อนขอยืมเงินค่ะจะเห็นว่าบอกว่าอยากได้ล้านหนึ่ง
แต่ตอนนี้เอาหกหมื่นก่อน ลดเยอะเหมือนกันนะ

ผู้หญิงคนนี้นะคะระบุว่าชื่อจิ๊บอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวระยอง
ทีนี้คนที่โอนไปให้และคนที่คุยกันผ่านคลิปแบบนี้
ชื่อว่านายพรวิทย์หรือนายพุทธคุณเขามีสองชื่อนะ

อายุสี่สิบแปดปีเนี่ยค่ะเป็นผู้ถือว่าเป็นผู้เสียหายแล้วตอนนี้

เป็นชาวสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะ
เดินทางมาเลยมาพบร้อยตรีชัชวานบำรุงวง
หรือว่าทนายใจดีเอาหลักฐานเป็นเอกสาร
เป็นคลิปวิดีโอต่างบอกว่าช่วยหน่อยคุณทนาย
ผมจะเอาผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญา
กับนางสาวจิ๊บถ้าไม่เอาเงินมาคืนผม
แล้วก็เล่านะคะเล่าว่ารู้จักกับจิ๊บตั้งแต่ ยี่สิบ มิถุนายน
ขอไลน์ทีนี้เริ่มคุยไลน์ส่วนตัว
เขาบอกว่าคุยมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนเดือนนี้เดือนอะไรแล้ววะ
อันนี้พฤศจิกา ได้เจอยัง โอ้จะครึ่งปีแล้วนะ ห้าหกเดือนเคยเจอครั้งหนึ่งเคยเจอครั้ง
เขาบอกว่าถึงขั้นวางแผนจะไปรู้จักกับพ่อกับแม่ทั้งสองฝ่าย
และจะแต่งงานกันด้วย ตลอดช่วงเวลาที่รู้จักจิบ โอ้โห
ยืมเงินมาเรื่อยบอกจะไปจ่ายค่าแชร์ส่งดอกรายวัน
จ่ายค่าแผงร้านค้าในตลาดเอาไปรักษาพ่อที่ป่วย
ทุกอย่าง เขาโอนให้เกือบสองล้านนะคะ ทุกอย่างเลย
อะตอบคำถามด้วยคุณบอกว่าเคยเจอหน้ากันไหม
เคยเจอกันหนึ่งครั้งก็คือจิ๊บเนี่ยเดินทางมาจากระยองมาหาที่สงขลาเองด้วยนะ
เดือนสิงหาคมแสดงความจริงใจเลยนะ
มันทำให้ผู้ชายคนนี้คิดว่าเฮ้ยเขาต้องมีใจให้ผม

เขามาไกลขนาดนี้เขาต้องรักผมแหละ
ระยองอะระยองถึงสงขลาค่ะ
แล้วยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าจะโอนเงินให้ได้มากขึ้นไง
แต่เอาไปเอามาหาตัวไม่เจอนะตอนนี้นะ
ตอนนี้นะคะสืบไปสืบมาทราบว่าจิ๊บมีสามีแล้ว

อยู่กินกันมาเป็นสิบปีและตอนนี้นะคะคุณพุทธคุณเนี่ยได้เบอร์ของสามี
แล้วก็โทรไปหาสามีเล่าเรื่องราวของจิ๊บให้ฟังเรียบ
สามีว่าไงเนี่ยจะเลิกไหมเนี่ย
นั่นสิดูเรื่องของคดีกันก่อนนะคะเพราะว่าถือว่าก็น่าจะมีความผิดได้นะ

จี๊บใช้หนี้ด้วย เออ
จริงจะโอนยังไงตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
เพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยบางทีก็แหม
บางทีอยู่กินกันเป็นสามีภรรยากันปัญหาเรื่องเงินมันก็ยังมีเลย